ตอนนี้การหาเสียงเลือกตั้งก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เชิญผู้สมัครมาประชุมเชิงสมานฉันนะครับ
เชิงสมารณฉันท์แล้วมีกิจกรรมนี้ด้วยนะ
สาบาน สาบานนะว่าจะไม่ซื้อเสียงครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดระยองครับ

ผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกเขต
ในกิจกรรมการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์

โดยนิมนต์พระเทพสิทธิเวทีนะครับ
เจ้าคณะจังหวัดระยองมาบรรยายเรื่องการเลือกตั้งที่สุจริตและก็เที่ยงธรรม
ให้ผู้สมัครสอสอนำไปคิดซิ

แล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติในการหาเสียง
แล้วก็ร่วมกันกล่าวคำสัตว์ปฏิญาณ
ว่าจะไม่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง

เขาบอกว่าตัวเต็งไม่ได้มานะนะครับ